เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ งงในงงค่ะคุณ ผู้ชมอืม ครับ
คุณครูผู้หญิงท่านหนึ่งเป็นคุณครูฝ่ายแนะแนว
ทำงานอยู่ที่โรงเรียนชื่อดังของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ครับ
ที่หนึ่งของจังหวัดสงขลาควรจะดีใจกับเธอใช่ไหมคะ
แต่ปรากฏว่าทาง โรงเรียนต้นสังกัดแจ้งบุคลากรพ้นสภาพการเป็นบุคลากรของโรงเรียน อ้าว
อืม เหมือนไล่ออกอย่างนี้เหรอ?
ใช่ค่ะให้ออกค่ะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแล้วมีรูปแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมดูนะคะข้อความด้านล่างเนี่ยสรุปใจความห้าบรรทัศน์
บอกว่าหญิงสาวในประกาศเป็นครูแนะแนวของโรงเรียน
และได้พ้นสภาพการเป็นบุคลากรตั้งแต่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
การกระทำใดของครูสาวคนในรูปนี้ไม่มีผลผูกพันกับทางโรงเรียน
โอ้โห คือเวลาเราเห็นแจ้งแบบนี้นะ เราจะต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าทำอะไรผิดหรือเปล่าอืม
ผิดร้ายแรงด้วย ต้องผิดร้ายแรงด้วยค่ะผิดวินัยร้ายแรงด้วยเออต้องผิดร้ายแรง ด้วยนะ
ทีนี้คุณผู้ชมชาวเน็ตก็ไปตั้งข้อสังเกตเฮ้ยทำอะไรอะทารุณกรรมเด็กหรือเปล่า
ช่อกงหรือไม่ทำไมถึงขั้นถูกให้ออกแบบนี้
พูดง่ายคือไล่ออกไม่เกี่ยวข้องกับโรงเรียน
จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันประกาศมาณวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม

อาจ อาจจะไปทำอะไรผิด หรือว่ามีเรื่องช่อโกง
แต่ละคนคิดแบบนั้นนะคะ คือนี่ร้ายแรงนะพี่เบิร์ตนะ
ครับ คนมันคิดไปได้อะ นะคะ ต้องบอกอย่างนี้ตอนเห็นโพสต์นี่นะคนมาคอมเมนต์อะ
ยินดีกับครูนะ เออก็เลยงงไงว่าเกิด เออแต่ก็งงอีกอะ
ข่าวนี้งงในงงลองฟังจากปากเจ้าตัวหน่อยคุณผู้ชม
คุณครูหญิงคนนี้เธอออกมาเปิดเผยตัวเลยค่ะ
เธอชื่อว่าคุณอริสรา มุกศิรัตน์นะคะมุกศิรักษ์
เป็นครูในประกาศออกมาชี้แจงบอกว่าคืออย่างนี้
ก่อนหน้านี้เธอไปสอบบรรจุข้าราชการครู
ได้อันดับที่หนึ่งของจังหวัดสงขลา
คุณผู้ชมฟังไทม์ไลน์ชัดนะคะไอ้ไทม์ไลน์เนี่ยเป็นไทม์ไลน์ที่มีปัญหา
ดูหน้าจอก็ได้ค่ะวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์
ไปสอบบรรจุข้าราชการครูผลสอบออกมาได้อันดับที่หนึ่งของจังหวัด
มีนาคมตัดสินใจยื่นใบลาออกจากโรงเรียน
และต้องทำหน้าที่จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หก
วันที่แปดมีนาคมทางโรงเรียนได้ประกาศรับสมัครครูคนใหม่
วันที่สิบสี่มีนาคมทางโรงเรียนเรียกให้ไปเซ็นรับทราบ
ฐานทำผิดวินัยร้ายแรงทำให้เกิดความเสียหายกับทางโรงเรียน
จึงให้ออกจากโรงเรียนทันที
มีนาคมโรงเรียนเพิ่งโพสต์ประกาศพ้นสภาพความเป็นครู
ทั้งที่ออกมาได้สิบสองวันแล้ว

นี่ค่ะสุดท้ายแล้วเธอบอกว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้น
มันไม่เป็นธรรมกับครูนะคะมันไม่ได้เป็นธรรมกับตัวเธอเลยค่ะ
ก็เลยมีการไปหารือกับทนายความ
ให้ดำเนินการตามกฎหมาย
คุณผู้ชมเราติดต่อไปที่ผู้อำนวยการของโรงเรียนดังกล่าวแล้วนะคะ
พอบอกว่าไอ้ประกาศที่ประกาศออกมาเนี่ยทำถูกต้องทุกอย่าง
การให้ออกเป็นหลักปฏิบัติของโรงเรียน
เพราะเป็นการเสียโอกาสทางการศึกษาของนักเรียน
ที่ครูหายไปกลางคัน

ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าปกติแล้วหลักปฏิบัติเนี่ย
คุณจะไปสอบบรรจุข้าราชการครูทางโรงเรียนส่งเสริมนะ

คุณต้องทำเรื่องลาออกก่อน

ไม่ใช่ไปสอบแล้วมาทำเรื่องลาออก

ผอก็เลยบอกว่าไอ้การกระทำแบบนี้ของครูคนนี้
เป็นการเสียโอกาสทางการศึกษาของนักเรียน

เธอก็เลยแต่งตั้งทนายความให้ดำเนินการตามกฎหมาย
เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเอง

คุณอามพงศธรสุวรรณรักษานะคะ
บอกว่าไอ้สัญญาลักษณะที่ให้ครูหรือบุคลากรต้องลาออกก่อน

มันถือว่าเป็นเหมือนสัญญาธาตุนะ
กีดกันความก้าวหน้าของบุคลากร
ลองฟังเสียงทนายความดูหน่อยค่ะ
ยืนยันที่จะเดินต่อให้ถึงประกาศเนี่ยต้องยุตินะครับเราต้องมองในสภาพความเป็นจริงครับการที่โรงเรียน
มากำหนดกฎเกณฑ์ว่าคุณต้องลาออกก่อนหากคุณไปสอบอะไรเนี่ยเป็นการบังคับไม่ให้เขาเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ซึ่งจริงๆมันมันขัดต่อหลักจริยธรรม ขัดต่อรัฐธรรมนูญด้วยนะครับไอ้ตรงนี้มันเป็นเรื่องสำคัญ และผมเชื่อว่าหลักการบริหารเอกชนทั่วไปเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่โรงเรียนนี้ครับมัน
เป็นปัญหากับทุกโรงเรียนและโรงเรียนอื่นเขามีการบริหารจัดการที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องบีบบังคับว่า
หากคุณจะเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานคุณต้องลาออก
นี่ค่ะคุณผู้ชมเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือ
ทนายอาร์มบอกว่าเรียกร้องไปทั้งหมดสี่ข้อเรียกร้องด้วยกันนะคะ
คือหนึ่งต้องการให้ทางโรงเรียนลบโพสต์ดังกล่าว
และให้โพสต์ขอโทษข้อความที่เป็นเท็จ

เพราะตอนนี้สถานะของครูคือถูกให้ออกเพราะทำผิดวินัยร้ายแรง
ให้เปลี่ยนเป็นการลาออกโดยสมัครใจ
เรียกร้องค่าเสียหายที่ถูกละเมิด
เพราะทางโรงเรียนทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงจากข้อความที่ถูกโพสต์
แล้วถูกมองว่าครูคนนี้ทำผิดวินัยร้ายแรง
ก็เลยถูกให้ออกจากความเป็นครู